เรื่องบางเรื่องเนี่ยบางทีเราก็ไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคุณเขียนมาสอน

อย่างเรื่องของลูกสุนัขพันธ์บางแก้ว

จำได้ไหมครับท่านผู้ชมครับที่การประชุมคอรมอส่งท้ายปีคอรมอสัญจรที่พิศนุโลกกับสุโขทัย
วันที่ท่านนายกไปพิศนุโลกไปตรวจเยี่ยมกิจกรรมอะไรต่างวิถีชีวิตของชาวบ้านเนี่ย
แล้วไปเจอสุนัขพันธ์บางแก้ว ก็เขาเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา

รักเชียวท่านนายกก็เลยซื้อไป

ท่านซื้อสามตัวสามตัวก็หมื่นแปด

บอกที่เหลือเป็นค่าฉีดวัคซีน
ผู้สื่อข่าวก็ถามแล้วจะเอาไปให้ใครทั้งสามตัว
ตัวหนึ่งก็ของท่านนายกอยู่แล้วเนี่ย

พลเอกอนุพงศ์บิ๊กป๊อกแล้วก็ พลเอกชัดชัย
เอกชัดชัยสริกัญญะบิ๊กนมชงพี่กับเพื่อน
ก็เลยเป็นประเด็นว่ารับของมูลค่าเกินสามพันบาท

คือกฎหมายของปปช
กฎหมายด้านการป้องกันและปราบรามการทุจริต
ระบุไว้ว่าข้าราชการหรือว่าข้าราชการการเมืองเจ้าหน้าที่รัฐ
ถ้าจะรับหรือจะให้ของขวัญอะไรต่างเนี่ย
ต้องมีมูลค่าไม่เกินสามพันบาท
ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้นักการเมืองเขารู้ดีค่ะ
เขาก็ระมัดระวังกันดีในช่วงรับของขวัญปีใหม่อะไรต่างเนี่ย

ถึงขั้นที่ว่าเออมันผิดไม่ผิดเกินไม่เกินว่ายังไงหรอ
คือจังหวะซื้อดิฉันเชื่อว่าไม่ทันคิดเชื่อไหม
จังหวะแถมจังหวะให้ราคาเพิ่มอะไรด้วยซ้ำน่ะ
หรือว่าราคาหกพันขนาดนั้น ก็เลยต้องไปถามว่า

นะครับประชุมคอรมอลนัดแรกของปีเนี่ยนะฮะมาวันพุธเนี่ยนะฮะ
ท่านนายกก็ตอบคำถามนักข่าวเรื่องนี้นะครับฟังท่านนายก
ที่ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ เรื่องสุนัขบางแก้วเหรอ อ๋อ อันนี้ เป็นเรื่องของสุนัขอะนะ เพราะฉะนั้น
เป็นเรื่องใหญ่เลยผมก็ยังไม่ให้ใครสักคนวันนั้น
ผมก็ถามถามดูนั่นแหละ แล้วผมก็จ่ายเกินไปนะในส่วนที่เกินให้เขาไปเนี่ย นะส่วนหนึ่งก็ถ้าหักลบไปแล้ว
มันเป็นค่าวัคซีนค่าขนส่งอะไรเยอะแยะมันยังไม่ได้หมาสักตัวเลย จะรอดป่ะยังไม่รู้เลยหมาตัวเล็กทีเดียวผมเห็นใจเขาไง นะเพราะฉะนั้นอันนี้ชี้แจงได้หมดแล้ว
ผมก็ยังไม่ให้ใครถ้าจะให้ใครเขาต้องมาจ่ายเงินผมนี่ใช่ไหมผมก็รู้อยู่ว่ากฎหมายให้ใครสามพันไม่ได้ไง
แล้วก็ท่านรองท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกผมต้องไปดูหมาที่บ้าน
อันนั้นก็เรื่องนึงนะฮะก็เรื่องของสูนักเรื่องของหมายที่ท่านบอกอะแหละ
จะอยู่กันได้ไม่ได้แต่ว่าเรื่องกฎหมายเนี่ยพลเอกประยุทธ์บอกท่านรู้ดี
ท่านรู้ดีว่ามันต้องเป็นของมูลค่าเท่าไหร่ให้ได้ไม่ได้ยังไง
ตกลงแล้วก็คือให้หรือยังคะแล้วรับไปหรือยังคะ
อันนี้ฝ่ายผู้ให้เขาบอกยังไม่ได้ให้ ฝ่ายผู้รับครับก็บอกว่ายังไม่ได้รับนะครับ
ทั้งพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบิ๊กป๊อกนะครับ
บอกว่ายังไม่ได้รับสุนัขจากพลเอกประยุทธ์เลยนะครับแต่หากพลเอกประยุทธ์จะให้ ก็คงไม่ขอรับ
นี่บิ๊กป๊อกบอกเลย ถ้าบิ๊กตู่จะให้ก็ไม่ขอรับ เพราะว่าทราบดีว่ากฎหมายห้ามรับของที่มีมูลค่าเกิน สามพัน บาท มันผิดกฎหมาย
แล้วก็ยังไม่คิดจะเลี้ยงสุนัขเพิ่มด้วยเนื่องจากที่บ้านก็เลี้ยงสุนัขอยู่แล้ว
ส่วนพลเอกชัดชัยสาริกัญญะรองนายมนตรีนะครับก็บอกเช่นกันว่ายังไม่ได้รับสุนัขจากพลเอกประยุทธ์เลย
และเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็ไม่กังวลอะไรด้วยกับเรื่องนี้
ถ้าจะรับของใครเกิน สามพัน บาท
อันนี้ทุกคนก็รู้ถ้าจะรับผมก็คงต้องต้องจ่ายเอง

แล้วคงคง

นี่ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยตามไปถึงคอกสุนัขเลยค่ะ

ดูกันหน่อยว่าตกลงยังอยู่ที่

นะคะอยู่นี่ค่ะเมื่อสักครู่ตัวอื่นค่ะคุณภาคภูมิค่ะ

เนี่ยค่ะก็ยังอยู่ยังอยู่ที่คอกค่ะเนี่ย

นายธวัฒน์พุ่มนาคประสุทธิ์อำเภอบางรกรรม
นายชายาเจริญสวัสดิ์หัวหน้ากลุ่มพัฒนาสุขภาพศาสตร์ประสุทธิ์
ก็ฉีดวัคซีนให้ลูกสุนัขทั้งสามตัว

ก็เจ้าของคอกบอกว่าเดี๋ยวเขาดูแลต่อไปก่อน
ระยะเวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วันหลังฉีดวัคซีน
คือเขาต้องดูแลอย่างใกล้ชิดก่อนนะคะ

ยังไม่ตั้งส่วนเรื่องของการจะเอาไปมอบให้กับนายกรัฐมนตรี
ก็ต้องรอหลังฉีดวัคซีน เจ็ดถึงสิบห้า วันต้องให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อน
ถึงจะมีการนำส่งให้ท่านนายกรัฐมนตรีต่อไปท่านจะยังไงต่อก็ต้องอีกเรื่องหนึ่ง
โดยเฉพาะเวลาพวกมาขายตามสถานที่ต่างแล้วบอกโอ้โหสวยน่ารักเอาไปเลยเอาไปเลยเนี่ย
ตายมาเยอะแล้วนะคือมันต้องฉีดวัคซีนให้แข็งแรงก่อน

เจ้าของคอกชัยชนะบางแก้วบอกว่าก็ดีใจนะครับ
ที่นายกมาซื้อสุนัขของตนเนี่ย
วันนั้นได้นำตัวเจ้าเมืองแมนที่เป็นพ่อพันธุ
ไปโชว์พร้อมกับลูกสุนัขสามตัว

ก็บอกท่านไปว่าตัวละหกพัน
แต่นายกก็เสนอเงินขอซื้อลูกสุนัขทั้ง๓

เพื่อจะได้ช่วยเหลือและสนับสนุนการเพาะพันธุสุนัขบางแก้วต่อไป
ตนก็รับเงินเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ส่วนประเด็นที่จะมีคนไปยื่นตรวจสอบนายก
เรื่องจะเอาสุนัขไปมอบให้กับคนอื่น
จะรับจะให้มูลค่าเกินอะไรยังไงกันเนี่ย
ตนก็ไม่ได้สนใจเพราะว่า
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยกับเรื่องนี้
ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของคนซื้อแต่ละคน
ตนก็ไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายอะไรด้วย

ค่ะ ก็ท่านนายกคงจะให้ใครไม่ได้แล้วล่ะค่ะ

ใช่ต้องให้คนอื่นที่ไม่ใช่นักการเมืองนะคะ
ท่านนายกไม่ได้เป็นนักการเมืองไม่ได้เป็นทหารเลย
ท่านบอกว่าเป็นนักการเมืองที่เคยเป็นทหาร

ต้องให้พักการเมืองมารวมกลุ่มกันสู้กับพักทหาร

ท่านเป็นนักการเมืองที่เคยเป็นทหารท่านบอกแบบนี้ค่ะ